ข่าวนี้มาเมื่อวานนี้แล้วก็เห็นข่าวนี้ก็สลดเหลือเกินค่ะ
เขาพาดหัวบอกว่านางงามถูกยิงดับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับน้องปอย
คือน้องปอยเป็นเด็กชั้นม๔
แล้วก็เกิดขึ้นคืนวันศุกร์ต่อวันเสาร์

ทีนี้ปรากฏว่าขากลับเนี่ยคุณผู้ชมนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์มา
แล้วมีวัยรุ่นคู่อริเขายิงกันมาค่ะคุณผู้ชม
ยิงกันมาปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปรากฏว่าน้องปอยถูกลูกหลง
กระสุนตัดเข้าคั่วหัวใจน้องปอย
แล้วจังหวะที่แม่รู้ข่าว
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะใจจะสลายเลยนะคะ

คนเป็นแม่ แล้วเมื่อกี้เห็นภาพน้องปอยแล้วนะคะ
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคืนวันศุกร์ต่อวันเสาร์
คุณผู้ชมเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ความจริงน้องปอยจะต้องไปประกวดงานผ้าไหมนาโพ
น้องเนี่ยเป็นตัวแทนของตำบลดอนก่อที่บุรีรำเนี่ยนะคะ
ปรากฏกลายเป็นว่าเมื่อวานนี้
แทนที่น้องจะขึ้นไปอยู่บนเวทีแล้วทุกคนส่งกำลังใจให้น้อง
กลายเป็นว่าน้องต้องอยู่ในโรงศพแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วคุณแม่คุณแม่สายฝนแทนไทยสงฆ์อายุสามสิบแปดปี
ก็ร้องห่มร้องไห้อยู่หน้าโรงศพแบบนี้
ลูกสาวเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าลูกสาวถูกลูกหลงค่ะ
เนื่องจากว่าคืนวันศุกร์ต่อวันเสาร์เนี่ยลูกสาวซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนในหมู่บ้าน
และกลุ่มวัยรุ่นต่างหมู่บ้านเนี่ยมากันแบบ สามสิบสี่สิบ กว่าคันแบบนี้ค่ะ
แล้วเขามีอาวุธปืนเขารัวยิงปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งมาเนี่ย
กระสุนมาโดนหลังน้องปอยทะลุตัดคั่วหัวใจจนน้องเสียชีวิต
ทีนี้ครอบครัวก็นำศพมาตั้งประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ที่ บ้านพักที่ตำบลดอนเกาะอำเภอนาโพที่บุรีรำ
แล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นภาพเราจำลองเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟังแล้วใช่ไหมคะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อช่วงวันศุกร์
คือน้องปอยไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่กลับกลายเป็นผู้สูญเสีย
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะก็คือในบอยในบอยเราขอใช้นามสมมุตินะ
อายุ สิบเก้า ปี จุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันคือตรงพื้นที่ถนนสายบ้านบงหนองสองห้อง
ตรงนั้นเป็นพื้นที่บ้านโคกเมฆที่อำเภอนาโพค่ะ
คู่อริเขามากันเพียบอะ แล้วตอนนั้นน่ะตัวในบอยคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วน้องปอยซ้อนเนี่ยนะ
ก็พยายามที่จะเร่งเครื่องหนีแล้วแต่คู่อริเขามากันเยอะมากจริงๆ
เขาก็มีอาวุธปืนเสียงปืนมันดังอะ ดังแบบรัวยิงกราดแบบไม่ได้เลือกหน้าค่ะ
แล้วท้ายที่สุดน้องปอยที่นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์อยู่นะนะตะโกนบอกคนที่ชื่อบอยที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
บอกว่าไม่รู้ว่าอะไรมาถูกกลางหลัง แล้วจังหวะนั้นนะคะ บอยคนขี่มอเตอร์ไซค์รู้เลยว่าน้องปอยโดนยิงแล้ว
ก็รีบขี่รถไปที่บ้านญาติที่อยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุจะให้ตำรวจจะให้กู้ภัยเนี่ยนะคะช่วย
ทีนี้ประโยคสุดท้ายที่น้องปอยพูดคือน้องปอยบอกว่าหายใจไม่ออกแล้ว หลังจากนั้นคือน้องก็เสียชีวิตนะคะอืม
ซึ่งจากการตรวจสอบน้องปอยเนี่ยถูกกระสุนปืนขนาด เก้า มม ยิงด้านหลังตัดขั้วหัวใจทะลุหน้าอก
แล้วกระสุนเนี่ยยังมาโดนคนที่ชื่อบอยที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์คือมันทะลุร่างน้องมาเลยอะค่ะ
แม่ของน้องปอยเนี่ยนะเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยบอกว่าโอ้โหคือใจ แม่จะสลายเมื่อวาน นี้
ตอนแรกเนี่ยน้องปอยจะไม่ไปเที่ยวงานผ้าไหมนาโพอยู่แล้วนะหมายถึงคืนวันศุกร์อะค่ะ
แต่ว่าอยากไปให้กำลังใจเพื่อน เพื่อนเนี่ยจะขึ้นเวทีประกวดสาวเป็นเหมือนกับเป็นเวทีของสาวประเภทสอง ค่ะ
นางฟ้าจำแรง ทีเนี้ยแม่แม่ก็เลยบอกว่าอะถ้าลูกมาขอก็ให้ไป แต่แม่มารู้อีกทีนึงคือลูกเนี่ยเสียชีวิตแล้วจากการที่ถูกยิงแบบนี้ ค่ะ
แล้วแม่ก็บอกว่าลูกนี่นะคะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนเป็นที่รักของคุณครูเป็นที่รักของเพื่อนๆและที่สำคัญเมื่อวานเนี้ยคืนวันเสาร์เนี่ยความจริงแม่ต้องไปเชียร์ลูกหน้าเวที
เพราะว่าลูกเป็นตัวแทนของตำบลดอนกอกจะไปประกวดนางงามผ้าไหม ไม่ คิดว่าลูกจะมาจากก่อนจากไปก่อนเวลาอันควรแบบนี้แล้วแม่บอกว่าอยากให้กฎหมายเนี่ยลงโทษคดีแบบนี้ให้ถึงประหารชีวิตเลยเอาฟังคุณแม่ค่ะ ค่ะ
วันนี้ คือว่า จะไปดูลูกนัดกันกับญาติพี่น้องไปดูลูกเดินเดินประกวดนางไหนอะค่ะ ใช่เพราะว่าเขาจะรำเพลงปู่สุวรรณนคราช ค่ะเพลงปู่ปู่สุวรรณนคราช จะไปให้กำลังใจ
โอ้โหเนี่ยนะกลายเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้น

และอีกอย่างหนึ่งที่คุณแม่เป็นห่วงคุณแม่เป็นห่วงสามี
เพราะว่าสามีเนี่ยเพิ่งเดินทางกลับมาจากเกาหลีได้สองวัน
แล้วตอนนี้สามีก็อยู่ระหว่างการกักตัว สิบสี่ วัน
อยู่ที่ศูนย์กักตัวของที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
แต่ทีนี้คุณแม่ไม่รู้ไงว่าสามีอยู่ที่ศูนย์ไหน
นั่นแปลว่าอะไรสิ่งที่แม่จะบอกกับคนเป็นพ่อของน้องปอย
เอาจะบอกว่ายังไงว่าลูกเสียชีวิตแล้ว

ทีนี้ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยติดต่อสามีให้หน่อย

แล้ว ช่วยหน่อยได้ไหมหาวิธีพูดให้พ่อเขาเข้าใจได้ไหม
ว่าลูกเนี่ยเสียชีวิตแล้วตัวแม่ไม่กล้าที่จะบอกพ่อเองค่ะ
เพราะว่าสามีก็เป็นโรคมีทั้งความดันมีทั้งหัวใจ
แม่ก็กลัวไงว่าถ้าเกิดแม่พูดไปเองเนี่ยแม่ไม่ได้มีวิธีการพูด
แล้วพ่อเพิ่งกลับมาพ่อจะช็อกหรือเปล่านะคะ
อันนี้คือสิ่งที่คุณแม่บอกมา
ส่วนทางด้านเพื่อนคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ในบอยค่ะคุณผู้ชม
ก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าก่อนหน้านี้
เคยมีเรื่องเป็นเหมือนกับเรื่องไม่กินเส้น
เรื่องบาดหมางกันกับกลุ่มวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน
แล้วเมื่อคืนวันศุกร์ต่อวันเสาร์เนี่ยค่ะ
คือทางฝั่งในบอยกับเพื่อนประมาณหกคนกำลังขี่รถจะกลับบ้านไง
เลิกงานแล้วที่ไปเชียร์เพื่อนประกวดนางฟ้าจำแรง ค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บคู่อริเนี่ยเขามาแบบเยอะมาก
มา สามสิบสี่สิบ คัน แล้วก็มาไล่ยิง
ทีนี้แผลที่ให้คุณผู้ชมดูหน้าจออันนี้เป็นกระสุนที่ทะลุจากตัวน้องปอย
แล้วมาโดนในบอยเนี่ยค่ะ หลังในบอยได้รับบาดเจ็บ โอ้โห
ทีนี้เรื่องคดีหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อ
ครอบครัวของน้องปอยเนี่ยก็ได้แจ้งความเอาไว้แล้วที่สภ.นาโพ
เบื้องต้นตำรวจก็ได้สอบปากคำเพื่อนผู้ตาย
แล้วก็ต้องไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
ติดตามตัวกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะอย่างที่บอกว่าน้องปอยถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
ที่ไม่รู้เรื่องไม่รู้อิโน่อีเหน่อะไรเลย
แต่ต้องมา เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ